เหตุการณ์นี้นะฮะที่สุราชธานีเราลงพื้นที่ตามให้ต่อ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาคลุมคลั่งยาเสพติด
แล้วก็อุ้มลูกชายวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเนี่ยหายไปเลย
พอไปตามกันเจอเนี่ยหากันเจอเนี่ยปรากฏว่าลูกชายตายซะแล้วนะฮะ
คือไปไปมาเอ๊ะตกลงแล้วพ่อเนี่ยคลุมคลั่งแล้วไปฆ่าลูก

แต่ชุดพิสูจน์หลักฐานเขาบอกเขาไปตรวจสอบแล้ว
ถ้าเด็กเสียชีวิตเนี่ยมันเกิดจากการที่

เนี่ยมันไปชนไปคว่ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เด็กก็เสียชีวิต
เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ไปจับกลุ่มกันนะฮะ
นี่ตอนที่ไล่จับกันนะครับเพราะว่าเขาเมายาเสพติดแล้วพาลูกชายวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเนี่ยหายไปจากบ้าน
กลับมาอีกทีเนี่ย ลูกตายแล้ว แล้วมาใช้มีดไล่ฟันเมียกับลูกชายคนโตที่บ้านจนบาดเจ็บด้วยนะฮะ อืม
นี่ตำรวจต้องมาวิ่งไล่จับกัน โอ้โหตรวจร่างกายมาแน่นอนครับเสพยาเสพติดนะฮะ
กำลังคลุ้มคลั่งเลยใช้มีดพระเนี่ยปีนหลังคาบ้านที่ตำบลท่าขนอน
อำเภอคีริรัฐนิคมที่สุราชธานีนะฮะ
คุมตัวได้ก็ยังพูดจาวกวนร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล
แล้วก็พบว่าลูกชายที่เขาพาหายไปเนี่ยคือน้องกั๊กเด็กชายวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนนี่ฮะ
ตอนนั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ โอ้โห วันนี้คุณธนกรผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับได้คุยกับ คุณแม่นะแม่ของน้องกั๊กแล้วก็ภรรยาของนายธนวัฒน์ที่ก่อเหตุ
เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวานเนี้ยนะก่อนหน้านี้สามีเธอเนี่ยหายออกจากบ้านไปสองวัน
เชื่อว่าก็คงไปเสพยาเสพติดนั่นแหละนะ แล้วก็มึนเมามาเลยล่ะนะจนช่วงค่ำสามสิบเมษายนเนี่ย
สามีมารบเร้าให้เธอเนี่ยพาไปที่วัดแห่งหนึ่งบอกว่าป่วยนะอยากจะไปวัดให้พาลูกชายคนเล็กคือน้องกั๊กไปด้วย
พอกลับถึงบ้านห้าทุ่ม สามีเนี่ยไล่เธอ กับแม่ของสามี ลงจากรถจักรยานยนต์แล้วขี่ออกไปเลย
ตอนนั้นที่ไปวัดกันเนี่ยมีเธอไปด้วยนะมีแม่สามีไปด้วยไล่ลงจากรถหมด
แล้วขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเนี่ยแต่มีลูกชายวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเนี่ยติดไปด้วย ค่ะ
เที่ยงคืนสามีกลับมาที่บ้านอุ้มลูกชายมาด้วย
แต่ลูกชายเนี่ยลำตัวเต็มไปด้วยเลือดนะใบน่งใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดไม่รู้สึกตัวอะไรแล้ว
สามีก็พูดซ้ำไปซ้ำมาบอกรถล้มรถล้มแล้วไม่ยอมส่งลูกมาให้
เธอก็เข้าไปแย่งลูกญาติเห็นมาช่วยเหลือกัน
ก็ไปช่วยกันแย่งลูกจนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
ลูกชายคนโตเห็นก็พยายามเข้ามาห้ามนะเพื่อไม่ให้พ่อเนี่ยทำร้ายแม่
ระหว่างนั้นตัวนายธนวัฒน์ใช้มีดพระเนี่ยแกว่งไปแกว่งมาไม่ให้ใครเข้ามา
มีดไปโดนลูกชายคนโตอีกโอ้โหจนลูกเนี่ยเจ็บที่หัวเข่ากับมือข้างขวา
แล้วไปช่วยกันแย่งน้องกั๊กมาได้ แล้วก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาล
แต่น้องกั๊กเสียชีวิตนี่ลูกชายคนโตที่ถูกพ่อฟันเข้าไป
ส่วนตัวภรรยาบอกว่าตอนนั้นเธอก็วิ่งหนีเข้าไปในบ้าน
ซึ่งเป็นบ้านของน้าชายนะน้าชายของคนก่อเหตุ
วิ่งเข้าไปแอบในบ้าน ตัวของสามีก็คลุ้มคลั่งอีกนะ
ใช้มีดเนี่ยวิ่งไล่ทำร้ายญาติญาติปีนขึ้นไปบนหลังคา
พยายามงัดหลังคาบ้านจะเข้าไปทำร้ายเมียในบ้านให้ได้
สุดท้ายต้องแจ้งตำรวจมานะครับ นี่ เมื่อคืนนะฮะคืนวันก่อน
ตำรวจเนี่ยมาถึงก็พยายามระงับเหตุ ตั้งแต่ดึกจนเช้าอะ
กว่าจะวิ่งไล่กันแล้วก็เอาตัวมาได้นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยสพคีริรัฐนิคมนะฮะ
ตำรวจเองก็กำลังขยายผลทางคดีอยู่นะครับ
แล้วก็ได้ตั้งประเด็นการเสียชีวิตของเด็กนะฮะ
ก็คือน้องกั๊กว่ามาจากเรื่องของอุบัติเหตุ
ร่องรอยเกี่ยวข้องกับการเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ล้มนะฮะ
ซึ่งก็ตำรวจเขาก็เลยบอกว่าพ่อไม่ได้พาน้องไปฆ่า
แต่ว่ามันเป็นการเกิดอุบัติเหตุเกิดรถนั้นพรขับมือเดียว
พอบอกนะ พอขับมือเดียวถึงที่เนียน
มันกลางคืนกันถึงก็เหมือนกับว่าน้องรับแล้ว
ซึ่งน้องก็เลยพอขับไปชนกับต้นไม้ซึ่งน้องเด้นไป
ตำรวจพอเราก็คือกดแล้วก็คือพบว่ามียาเสพติดกันนะคะ
ก็มันเกิดเกิดจะฟาร์มร้อนย่ากัน แกพาลูกไป
คลุมคลั่งหลอนยาแต่ก็ไม่ได้ทำร้ายลูก
ด้วยการแบบไปฟันไปบีบคอไปฆ่าอะไรหรอก
พาลูกขี่จักรยานยนต์ไปไปชนเสาไฟฟ้า
คว่ำลูกก็บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
ตอนนั้นก็พาลูกกลับมาที่บ้านแล้วก็มาคลุมคลั่งต่อที่บ้านเนี่ยแหละฮะ
คุณแม่ของน้องกั๊กบอกว่าคืนที่ผ่านมา
ฝันเห็นน้องกั๊กลูกชายมายืนอยู่ปลายเตียงนะฮะ
นี่คือน้องกั๊กนะครับหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเท่านั้นเอง
น้องเนี่ยในฝันเนี่ยแม่บอกว่ามาร้องไห้โวยวายบอกแม่ว่าหนาว
แม่ก็สะดุ้งตื่นแล้วก็นึกได้ว่าตอนที่
นำศพลูกชายบรรจุในโรงศพเนี่ยไม่ได้ใส่ผ้าห่มลงไปด้วย
ก็ต้องให้คนเนี่ยไปดึงปลั๊กโรงเย็นออกนะดึงออกเอาไว้ก่อน
เพราะว่าลูกชายเนี่ยหนาวแล้วก่อนหน้านี้เคยมีคนมาทักว่า
ลูกชายไม่มีเงาหัวก็ไปสะดอกเคราะห์มานะครับ
ให้คนเอาหม้อเนี่ยมาครอบศีรษะเพื่อต่ออายุให้ลูกชาย
มีคนเนี่ยให้พระมาคล้องคอไว้บอกว่าให้ปกปักรักษา
เชื่อว่าการจากไปของลูกชายเนี่ยเป็นเพราะว่าลูกชาย
ต้องมารับเคราะห์แทนตัวเองหรือเปล่าแม่ของน้องบอกนะฮะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาญาติญาติก็มาช่วยกัน
เตรียมงานศพให้กับน้องกั๊กนะครับ
ขณะที่ทางครอบครัว ตรงนี้นะฮะเสาไฟฟ้าตรงนี้นะครับข้างถนน
ที่ตัวคนที่เป็นพ่อเนี่ยพาน้องกั๊กมา
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้า
ก่อนที่น้องกั๊กจะเสียชีวิต ตรงนี้ นะจะได้คลาดแคล้วเขาจะได้ถ้าหากว่ามีอะไรสู่สิงอยู่ตรงนี้ตรงนี้เขาก็จะต้อง ไปเข้าป่าสิไปอยู่ที่อื่นผีที่
ต้องไปอยู่ต้องอยู่ที่ดีผีไม่ดีก็ต้องอยู่ในป่า
ผีดีๆก็อยู่ที่ในวัด

ตามมาเพื่อจะมา ขจัดปัดเป่า
ชาปนกิจวันที่สี่พฤษภาคมนะครับส่วนทางคดี
นะครับสพคีรีรัฐนิคมบอกว่าได้รับแจ้งจากแพทย์ชนสูตรนะครับ
บอกว่าศพของน้องกั๊กเนี่ยมีแผลที่ศีรษะซึ่งเกิดจากการกระแทก
หรือว่าชนอย่างรุนแรงเกินกว่ากำลังของมนุษย์จะทำได้
ซึ่งก็สอดคล้องกับคำให้การของผู้ก่อเหตุก็คือพ่อของน้องกั๊ก
ที่ว่าพาลูกชายเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปให้ลูกเนี่ยนั่งด้านหน้า
ใช้มือซ้ายเนี่ยจับลูกไว้มือเดียวอีกมือนึงจับแฮนด์รถจักรยานยนต์
แล้วก็ไปชนต้นไม้อย่างแรงนี่นะฮะ
ขณะเดียวกันการแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะครับนายธนวัฒน์นะครับ
ผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อหาเรื่องการเสพยาเสพติด
และกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็ไม่ใช่เหตุฆาตกรรมตำรวจบอกแบบนี้นะคะ